วันนี้เรา ขอ ติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำอยุธยามาแล้วเหรอฮะการ น้ำเนาะใช่
ถูกต้องค่ะน้ำมาแล้วเพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาเองเขามีการระบายน้ำต่อเนื่องกันสามวันแล้วนะคะ
ในปริมาณเนี่ยคือลงท้ายเขื่อน หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์ เมตรต่อวินาที
คือมันสูงแล้วระบายมาสามวันแล้วนะคะ
ทีนี้มันก็เลยทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาที่ไหลผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยค่ะ
เพิ่มสูงขึ้นก็ส่งผลทำให้แม่น้ำน้อยแล้วก็คลองสาขาต่าง
ที่เขารับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยค่ะมีปริมาณน้ำสูงขึ้นตามไปด้วย

ที่วัดกอไผ่ตำบลบางหลวงโดดอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าชุมชนบริเวณโดยรอบ
ระดับน้ำจากคลองบางหลวงล้นตลิ่ง
แล้วก็ไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนทั้งวัดโรงเรียน

พื้นที่ที่อยู่ริมน้ำนี่คือท่วมแล้วนะคะ
ใต้ถุนบ้านท่วมแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ปริมาณน้ำมันค่อยเพิ่มสูงขึ้น
อาจจะยังแบบสูงไม่พอขนาดที่จะนำเรือออกมาใช้ในบางพื้นที่ด้วยซ้ำ
อาจจะต้องยังแบบใช้วิธีการแบบเดินเท้าเข้าไปที่บ้านอยู่อย่างนี้ค่ะ
ซึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็รายการสถานการณ์น้ำในพื้นที่นะคะ
พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาคลองสาขาแล้วก็แม่น้ำน้อย
อำเภอ เจ็ดสิบ ตำบล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครัวเรือน
อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางไทรอำเภอบางซ้ายอำเภอบางประหัน
อำเภอมหาราชแล้วก็อำเภอบางปะอิน
ก็พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบจำนวนห้าตำบลสิบสามหมู่บ้านนะคะ
เกษตรกรได้รับผลกระทบไปห้าสิบหกรายพื้นที่ที่คาดว่าจะเสียหายค่ะ
ไร่พืชผักพืชไร่เนี่ยนะคะประมาณ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ดห้า ไร่
ไม้ผลไม้ยืนต้นจำนวน สามสิบหกจุดหนึ่งห้า ไร่
ซึ่งทีนี้ถ้าไปดูที่กรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของฝนฟ้ากันบ้าง
ก็มีการออกประกาศบอกว่าวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะคะ
แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
ในขณะที่ร่องมรสุมก็พาดผ่านทางภาคใต้ตอนบน

ลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้ประเทศไทยตอนบน

ส่วนภาคใต้ตอนนี้ฝนตกหนักบางแห่งนะคะ
แล้วก็เขยิบไปถ้าไปดูในช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองตุลาคม
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่ง

กคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้

ฝนฟ้าขนองแล้วก็มีฝนตกหนัก
มีลมกระโชกแรงบางแห่ง
ในขณะที่ร่องมรสุมเนี่ยค่ะมันเลือดพาดผ่านลงมา

ดังนั้นตอนนี้ก็คือใครจะออกเรือ

อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะ
ดังนั้นการสัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นแบบ